ทำไมเขาถึงเชื่ออะไรกันขนาดนี้

ทำไม แก๊ปเองหรือว่าคุณแม่เองคุณพ่อเองทำไมถึงเชื่อมะปรางขนาดนี้
ก็ไม่รู้เหมือนกัน เขามาทำให้รัก

เขาก็พูดดีเอาใจทุกอย่างค่ะ

แก๊ปอะแก๊ปแก๊ปทำไมถึงสามสี่เดือนเองทำไมถึง รักมะปางได้ขนาดนี้ ก็

มันคือมันจะมีเฟสหนึ่งที่เขา
น่าจะสร้างเป็นเฟสปลอมขึ้นมาเป็นเฟสแม่เขา

คือระหว่างที่เราคุยกับเขารู้จักกับเขา
เขาบอกให้เราคุยกับแม่เขาแต่ว่าไม่ได้โทรใช่ไหม

ระหว่างที่เราพิมพ์ข้อความคุยกับแม่เขาแล้วมะปรางอยู่ตรงไหน

เอาแล้วใครจะเป็นคนพิมพ์ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดมะปรางเป็นคนทำเฟซ ของแม่ปลอมขึ้นมาเพื่อคุยกับกับแก๊ปอะ

แล้วแล้วแก๊ปก็แล้วใครจะเป็นคนพิมพ์
ไม่รู้ครับแล้วเฟสตัวนี้มันจะปิดไปตอนวันที่ห้าครับก่อนเขาจะไปครับ
ตอนที่แก๊ปพิมพ์ข้อความคุยกับแม่ของมะปรางเนี่ย ครับ ฝั่งนั้นเขาพิมพ์ตอบกลับมาทันทีทันใดเลยไหม ใช่ครับ เขาก็ตอบมาปกติเลยครับ

เรายืนยันว่าตอนที่พิมพ์เนี่ยอยู่ข้างเขาไม่ได้มีการพิมพ์หรือใช้โทรศัพท์อะไรอยู่ข้างเราใช่ไหม

ก็แสดงว่าเป็นขบวนการวางแผนมาแล้ว
ก็เลยทำให้แก๊ปเนี่ย มั่นใจว่าแฟนของเรา มีแม่อยู่ที่เกาหลีใต้จริง

เชื่อแบบปากต่อปากเลยเขาชวนกันเองเข้ามาเองหมดเลย
ปากต่อปากว่ายังไงแม่ที่เขาว่ากันปากต่อปาก
เขาก็แบบคนอีกคนนึงเข้ามาคนเข้ามา
แล้วกลับไปบ้านเขาก็ไปชักชวนญาติเขาอีก

แล้วบ้านเราพอทุบไปแล้วเนี่ย ทุกวันนี้ยังไงเนี่ย
ก็อยู่แบบแบบนั้นแหละค่ะแบบเพลิง
สร้างเพลิงขึ้นมาเอาขอดูเดี๋ยวขอดูเพลิงหน่อยนะครับที่ที่บ้านนี้เขาสร้างขึ้นมาพอทุบบ้านเสร็จปุ๊บ
ลูกสะพ้ายบอก เดี๋ยวแม่หนูที่อยู่เกาหลีใต้เนี่ยเดี๋ยวส่งเงินมาให้ เท่าไหร่นะแม่

ล้านหนึ่งเดี๋ยวให้สร้างใหม่เลย ก็ทำเพลิงแบบนี้อยู่กัน
ซึ่งทุกวันนี้ลูกสะพ้ายหายไปแล้วก็ยังอยู่เพลิงอย่างนี้อยู่

ค่าวัสดุก่อสร้างต่างที่ไปเอาเข้ามาก่อนแสนสอง

รวมค่าชงค่าช่างอะไรด้วยก็ยังไม่ได้จ่าย
ยังค่ะยังไม่ได้จ่าย
ทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยพฤติกรรมต่างๆจนกระทั่ง มันมาถึงวันที่ห้ามกราคม คือวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ครับ
วันนั้นมะปราง นัดบรรดาผู้ที่จะไปทำงานที่เกาหลีใต้ที่จ่ายค่าหัวให้เขาเนี่ย

นัดที่บ้านประมาณเจ็ดโมงค่ะ
บ้านที่ว่าทุบไปแล้วนะแล้วอยู่เพลิงกัน
ให้มารอขึ้นรถที่นี่ เจ็ดโมง ค่ะ

เยอะเต็มถนนไปหมดเลยค่ะ

ไม่ได้ไปก็บอกว่ามะปางไม่เห็นมาเลยก็เลยถามหลานว่ามะปางเขามาเปล่า
หลานก็บอกว่าเขามาเรียกว่าจะไปหาตาก่อนตอนประมาณตีหนึ่งใช่ไหมแก๊ป
เขาบอกเขาจะไปรับแม่แม่เขามาอย่างนี้แม่เขาจะมารับด้วย

เขาบอกว่าแม่เขาบินมาจากนู่นจะมารับคนงานครับ

คืนวันที่สี่ ก็คือคืนวันพุธ ครับ
เดี๋ยวเช้าวันพฤหัสเนี่ยเจ็ดโมงเนี่ยจะมีคนมารอขึ้นรถ

เอาใหม่นะคือวันพฤหัสที่ห้าเนี่ยเขานัดเจ็ดโมงเช้าใช่ไหม

ตรวจกันไม่ทัน ยังไม่ครบส่งไม่ทัน
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยววันศุกร์ที่หก

แต่คืนวันนั้นเนี่ยระหว่างคืนวันนั้นเนี่ย

ที่บ้านตา ครับ ที่นางรอง บุรีรัมย์ใช่ไหม

มา อ๋อพอพอมะปางออกจากบ้านตีหนึ่งตีสองเราติดต่อเลย

ก็ไปแค่ลำไปมาดมันไม่ไกลครับประมาณสิบโล
ไม่น่าถึงชั่วโมงนี้ครับต้องกลับมาแล้ว
ตีสองก็ยังไม่มาอีก เขาไปยังไงฮะเขาขับรถไปหรืออะไรยังไง ครับ
มีคนมารับเป็นเขาคนที่จะไปทำงานด้วยกันเนี่ยเขาตั้งเป็นผู้จัดการสวนอย่างนี้
ก็คล้ายเขาก็ต้อง support ลูกพี่ตัวเอง support เจ้านายตัวเองก่อนจะไปอย่างเงี้ย
ผู้จัดการสวนอีกเหรอครับเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
เขารับเป็นเขาตั้งเขาเองน้องมะปางเขาตั้งเขาเอง
หมายถึงว่าก็คือบรรดาของคนที่จะไปทำงานกับเขาเนี่ยเหรอ ที่ว่าที่ว่าเป็นชาวบ้านทั้งหลายที่ว่าที่ว่าเชื่อเขาแล้วก็มาเสียค่าหวยเขา ค่ะ ใช่

ตั้งเป็นผู้จัดการสวนไว้ก่อนเลย แล้วบอกให้คนนั้นอะขับรถมารับเขา ค่ะ

เพื่อไปรับแม่แล้วหายไปทั้งคู่เลยไหม
เขาผู้จัดการกลับมาคนเดียวครับ แต่มาส่งปางที่หน้าเทอร์มินอล โคราช
บอกมะปรางให้ไปส่งที่หน้าขนส่ง เทอร์มินอลสนามบินป่ะ

ห้างอ๋อหน้าห้างโคราชอ่าเทอร์มินอลโคราช ให้ไปส่งที่นั่นเลยเหรอจากบุรีรัมย์ไปส่งที่นั่นเลย
ใช่เขาบอกจะไปเอาเอกสารเหมือนกันมั้งครับ
แล้วมะปรางก็หายไปเลย ส่วนชาวบ้านคนนี้ กลับมา ครับ กลับมา
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง